วันนี้วันแม่ใช่ไหมเอาจริงนะแต่พอบางครั้งบางคราเราออกจากบ้านปั๊บเราไปโรงเรียนสมัยเด็กอะใช่ไหม
การที่เรามีคุณครูเราก็เหมือนกับว่าเรามีคุณแม่คนที่สองที่โรงเรียนนะ
งั้นไปดูกันหน่อยนะครับว่าคุณครูคนนี้โอ้โหเขาช่างน่ารักแล้วก็มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับนักเรียนอย่างไรกันบ้างติดตามเลยในช่วงของคุณชนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเล่ามานานแล้ววันนี้ทีมงานของเราเนี่ยนะครับก็จัดเรื่องนี้มาให้
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าคุณครูท่านนี้เนี่ยเขามีน้ำใจกับนักเรียนจริงเห็นไหมนักเรียนถืออะไรอยู่
คุณครูเขาซื้อให้เลยนะ เพราะนักเรียนทุกคนต้องเรียนออนไลน์นะครับ
การเรียนออนไลน์มันต้องมีอุปกรณ์ คุณครูที่ซื้อให้คือคนนี้ ค่ะ
โอ้ ทั้งสวยทั้งใจดี งามทั้งใบหน้า งามทั้งจิตใจ
เพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์ในช่วงมาตรการที่รัฐบาลเขาสั่งปิดโรงเรียนไว้ก่อน
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เธอระบุข้อความสั้นๆแต่กินใจว่าเธอยินดีทำ
เพราะเธอทำด้วยใจและไม่เดือดร้อนเลย
จากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจครูนุ้ยกันเยอะครับเช่นว่าโอ้ขอบคุณมากเลย
สุดยอดเลยครับครูนุ้ยอยากเป็นลูกศิษย์ของคุณครูจังเลย
แล้วก็มีคอมเมนต์มากมายถามว่าคุณครูมีแฟนหรือยัง
อันนี้คอมเมนต์หรือคอมเมนต์คุณหรือคอมเมนต์ใคร

อ๋อทำไมเสียงสูงงั้นอะ เออผมไม่

เอาเหรอ เขาไม่จำเป็นต้องถามแล้ว

คุณครูเขาใจดี น่ารักนะ

ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าจะต้องหน้าตาดีถึงจะมาออกทีวีได้

เรื่องของเรื่องสิ่งที่เราทำด้วยจิตด้วยใจ
และอยากจะทำให้ใครต่อใครหลายคนอย่างนี้
อยากมานำเสนออยากให้ทุกคนร่วมกันทำความดีแบบนี้ครับใช่